เหมือนคนที่ไปที่เกาะคำชโนธเหมือนกันก็ไปด้วยความเลื่อมใสสัทธา
โดยเฉพาะวันหยุดยาวเนี่ยโอ้โหไปกันเยอะเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศกัน ที่นี่แหละค่ะเกาะคำชโนธวังนาคิน
ดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
คุณผู้ชมเห็นไหมนักท่องเที่ยวที่มีความเลื่อมสายศรัทธา
พ่อปู่แม่ย่าเดินทางกันมาแต่เช้าเลย
มาแล้วก็ลงทะเบียนรับบัตรคิวเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
คอยตรวจตรานเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยทั้งการกำหนดจำนวนคนที่จะเข้าไปกราบไหว้
พ่อปู่แม่ย่าภายในเกาะคำชโนธด้วยผู้ที่มาที่นี่หลายคนก็ปฏิบัติตัวดีนะ
หน้ากากอนามัยหลังจากที่เข้าไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าแล้ว
สิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยสนใจมากก็คือจุดต้นไซล้มค่ะ
เขาพากันมาด้อมมองมาส่องมาดูตามภาษาชาวบ้านที่เขาเชื่อถือกัน
บางคนแต่ฟังข่าวไงไม่เคยเห็นมาที่นี่ก็ตื่นเต้นนะคะ
ขณะที่นายพงศักดิ์ศรีชนะกำนันตำบลบ้านผู้ที่ดูแลคำชโนธเนี่ยบอกว่า
การแก้ปัญหาให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะคำชโนธที่ไม่ได้มีการจองผ่านออนไลน์มาก่อน
ก็มีด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาเลยไม่ได้จองก่อนก็อาจจะทำให้รอนาน
บางคนรอไม่ไหวมีภารกิจก็ต้องกลับบ้านก่อนก็ชวดโอกาสไป ครับ
คราวนี้ก็เลยมีการขยายเวลาเพิ่มขึ้น
คือเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งแล้วก็เร่งรอบในการเข้ามาไหว้ให้เร็วมากขึ้น
ทำรอบนั่นแหละนะหมุนเวียนให้คนที่เข้ามามากขึ้น
ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มีความเชื่อนะคะ
อีกที่หนึ่งที่ชาวบ้านเขาก็ไปกันเยอะนะครับที่จังหวัดสุโขทัยที่วัดพิพัฒน์มงคลหรือว่า
วัดหลวงพ่อทองคำนะครับที่นั่นเขาผุดไอเดียดีจริง
เพราะว่าในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับก็หยุดยาวชดเชยสงการมาเนาะ

ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัด

ทางวัดเขาเจ็บเตรียมสถานที่ภายในวัด

แล้วก็เตรียมน้ำสะอาดให้กับนักท่องเที่ยวได้ใช้
ในการส่งน้ำพระเพื่อชดเชย
ในช่วงสงการที่เราไม่ได้หยุดกันมาไง

ที่เป็นศิลปะไทยล้านนาที่วิจิตรงดงามมากรวมถึงการสักการะพระพุทธรูปทองคำและนักท่องเที่ยวนิยมมากเลยนะ
ก็คือการ ได้ร่วมทำบุญและกราบขอ พร ท่านเจ้า คุณ พระมงคลพัฒนพิธานหรือว่าครูบายานทิพย์และจุดกองอำนวยการ กองบัญชาการ กองทัพ
โดยท่านเนี่ยนะจะทำแบบนี้นี่ดูตามภาพเลยใช้ตลปัดประจำตัวท่านนี่แหละ
เคาะไปที่ศีรษะและฝ่ามือเป็นการเรียกทรัพย์แล้วก็เรียกโชคไง
อ้าวไหว้พระขอพรแล้วอย่าลืมไปแวะเวียนหาของกินอร่อยกันด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ที่ร้านอุ๊ยคำปั่นซึ่งเป็นร้านสวัสดิการของทางวัด
ขายอะไรอะ ขายอะไรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจี้
คุณไปสุโขทัยคุณไม่กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยได้ยังไง
ถือว่าผิดใช่มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วก็ต้มยำด้วยนะ

ขนมจีนน้ำยาปลาสูตรเชียงใหม่ก็มีโอ้โหเอามาจากเชียงใหม่
แต่มาขายที่สุโขทัยเลยนะราคาจานละสามสิบห้าบาทข้าวหมูแดงพะโล้ก็มี
จานละสี่สิบบาทครับอิ่มท้องแล้วก็ไปเดินย่อยกันต่อ
ที่สวนเกษตรแปลงดอกไม้ ดอกไม้สะพานไม้ชมทุ่ง
ที่ทางวัดเนี่ยทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปเซลฟี่
ที่นี่ครบครับทั้งอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
โอ้โหดีมากเลยนะคะ